กับต้นโพแปลกเพราะเขาว่ากันว่า
ต้นโพต้นเดียวแต่มีต้นไม้สามต้นสามสายพันธุ์
ขึ้นซ้อนทับกันอยู่บริเวณตรงนั้นค่ะ

คือเป็นร่มโพร่มไซอะ เนี่ยที่แท้จริงเลย เอาจริง

เดียวแต่มีต้นไม้อีกสามต้นสามสายพันธุ์อยู่ด้วย
ภาษาอังกฤษก็เป็น three in three three three three three three.

Three three in one three อ๋อ ทรีซอส ไปอีก
พอแล้วพอแล้วมาดูภาษาไทยบ้านเราดีกว่านะคะ
วัดร่องคำหลวงเจ้าคณะตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เขาพบต้นโพโบราณอายุสามร้อยหกสิบสองปี
แล้วจะมีต้นกาฝากที่เป็นแบบไม้มงคล
เลื้อยเกาะยึดลำต้นไปมานะคะ
ยืนต้นอยู่บนต้นโพสูงอีกยี่สิบเมตร

คุณใหญ่โตคือกาฝากก็ใหญ่โพก็ใหญ่ว่าอย่างนี้
เขาบอกว่าเป็นที่ประหลาดใจมากเพราะว่ากาฝากเนี่ยลงราก
แล้วเป็นลวดลายพันรอบลำต้นโพอีกทีนึง
แล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขาชูช่อขึ้น
พร้อมกับต้นโพแล้วก็มีต้นไฮ
ที่ยืนต้นทับซ้อนอยู่บนยอดรวมต้นโพ
ซึ่งต้นเดียวมีต้นไม้สามชนิด

เป็นร่มโพร่มใสจริงแล้วเป็นต้นโพต้นเดียวของจังหวัดด้วยนะ
ที่แบบทั้งเก่าแก่แล้วก็มีความแปลกแบบนี้
ทางด้านพระมหาสิริชัยศรีสุนทรท่านเล่าให้ฟังว่า
สมัยตั้งวัดแรกเนี่ยนะคะจะมีการปลูกต้นโพคู่กับทางวัด
ปกติมีอยู่เก้าต้นตอนนี้เหลืออยู่แค่หกต้น
ซึ่งรวมอายุเนี่ยเท่ากับการสร้างวัดเลยก็คืออายุสามร้อยหกสิบสองปี
ตามความเชื่อที่ไหนมีต้นที่มีกาฝากมาอบกอดเนี่ย
ตามความเชื่อโบราณเขาบอกว่าก็คือจะเหมือนแบบว่าช่วยเรื่องของเพิ่มเสน่ห์
ความเป็นมงคลบางคนเขาจะนำต้นที่มีกาฝากไปติดหน้าบ้าน
คุณนึกออกไหมคือเขาจะเรียกอะไรดี
เมื่อก่อนเขาจะมีการขายที่เป็นกาฝาก
เพื่อเอาไปติดไว้ที่ต้นมะม่วงต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านเรา
เพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะเขาเชื่อว่าที่มีแบบกาฝากมาติดอะ
แปลว่าเหมือนเรามีเสน่ห์มีความเป็นแบบว่าสิริมงคลเมตตามหานิยมเลย
มีคนแวะมาติดพันอะไรแบบนี้

เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะคุณผู้ชมรวมถึงเรื่องของสิริมงคลด้วย
ก็ไม่เห็นจะต้องมีกาโฟงกาฝากก็มีคนมาติดพันเยอะแยะนะ
ติดหมื่นยังมีเลยนะโอ้โหไม่คืนเลย
คุณเป็นเจ้าแม่เงินกู้เหรอ ใช่ แต่ส่วนใหญ่ดิฉันจะติดเขามากกว่า ติด
ธนาคาร เออ โอ้ เอา
ก็ต้องใช้เข้าไปตามเวลา
เรื่องหนี้สินก็หัวเราะดังมันจะได้คลายเครียด